นะคะแล้วก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะตรวจสอบให้หน่อยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะคลิปนี้ปรากฏภาพของพระสงฆ์เต้นอยู่ในคาราโอเกะ
แล้วเขาแล้วเขาบอกว่าเต้นอย่างเมามันด้วย เอาดูคลิปค่ะ ได้เหรอ

เป็นเพลงที่เอามาใส่ เอามาใส่ให้ แต่ลักษณะการเต้นก็คือเมามันแล้วค่ะ
พระจริงป่ะเนี่ย พระจริงป่ะเนี่ย โอ้ยทำไม โอ้โห

เอามาให้ดูก่อนเนี่ยนะคะเป็นข้อมูลเบื้องต้นแต่เป็นภาพเนี่ย ขอใช้คำนี้นะคะ
ผู้ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์แล้วกันก่อนนะ

แต่งกายชายแต่งกายคล้ายพระเลยอ่า
อยู่กันประมาณห้าถึงหกคนค่ะ

และมีกระป๋องเบียร์วางอยู่ที่โต๊ะ นั่นไงนั่นน่ะสิ

ไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่

ใส่สบงแล้วทรงพลังอืม
เรื่องนี้รอการตรวจสอบ

เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วค่ะท่านออกมาเตือนเลยนะ

ที่ไปจับไมค์ร้องเพลงแบบนี้

พระพวกนี้บวชแบบไม่รู้ความหมาย

พระถ้าอยู่แบบเอิกกระเริกคึกขนอง

ไม่ควรทำ
ถ้ายังละทางโลกไม่ได้ก็ศึกไปซะ
ถ้าเป็นคาราวาสไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก

เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
กลางวันสวดมนต์กลางคืนสวดยอด